และวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับของการปรับระดับการระบายน้ำในพื้นที่หน่วงน้ำบางระกำลงสู่แม่น้ำน่าน สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
ก็จะใช้เวลา สามสิบ วัน ในการระบายน้ำ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ออกจากพื้นที่หน่วงน้ำ
เราจะไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จากรายงานครับ ระดับน้ำที่ประตูระบายน้ำบางแก้วลดระดับลงอย่างเห็นได้ชัด
หลังจากที่เริ่มปรับระดับการระบายน้ำออกจากทุ่งหน่วงน้ำวันแรก สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
โดยครอบคลุมพื้นที่ สี่ อำเภอคือ อำเภอบางระกำ อำเภอพรหมพิราม อำเภอเมืองพิษณุโลก
และอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ปริมาณน้ำทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งภายในเดือนพฤศจิกายนนี้จะต้องระบายน้ำออกจากพื้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
และเหลือไว้เป็นน้ำต้นทุนสำหรับการเพาะปลูก หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร

ปิดการระบายน้ำที่ประตูบางแก้วได้เลย คือเปิดการระบายน้ำโดยโดยตลอด เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันเกินระดับควบคุมนะครับ เราก็เร่งการระบายมาโดยตลอดนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเราก็จะควบคุมที่ ดี อาร์ สองจุดแปด กับ ดี อาร์ สิบห้าจุดแปด ขณะที่แผนระบายน้ำที่ชลประทานจังหวัดพิษณุโลก
กำหนดไว้คือจะระบายน้ำออกวันละสิบสองล้านลูกบาทเมตร
ประตูระบายน้ำจุดเดียวคือประตูระบายน้ำบางแก้ว

โดยแบ่งระยะการระบายออกเป็นสองระยะคือ
ระยะแรกจะเร่งระบายน้ำออกจากเส้นทางสัญจร
ให้ประชาชนกลับมาใช้เส้นทางได้
ซึ่งจะใช้เวลา สิบห้า วัน
ส่วนระยะที่สองจะระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร
จะใช้ระยะเวลา สิบห้า วันเช่นกัน
พื้นที่นาข้าวที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ
กลายเป็นพื้นที่หน่วงน้ำในอำเภอบางรกรรมค่ะ
ที่รับน้ำห้าร้อยห้าสิบล้านลูกบาทเมตร

ถือว่าระยะเวลาในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะ
ชาวอำเภอบางรกรรมต้องประสบกับปัญหาการรับน้ำในพื้นที่หน่วงน้ำค่ะ
แต่ว่าภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
กรมชนประธานของจังหวัดพิศนุโลก
จะต้องเร่งระบายน้ำที่อยู่ในพื้นที่หน่วงน้ำนี้ทั้งหมดนะคะ

เพื่อที่จะให้เกษตรกรเตรียมเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกค่ะ
ทุ่งหน่วงน้ำบางรกรรมเป็นอีกจุดหนึ่ง
ที่มีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ
เพราะวิกฤตน้ำปีนี้ใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อย
จึงทำให้การปรับเปลี่ยนชีวิตโดยเฉพาะการใช้เส้นทางหลักลำบากถูกตัดขาดไป
ว่าน้ำมันจะเยอะขนาดนี้ เขาก็ว่ามันน้ำมันไม่เยอะไม่เยอะอยู่ ที่เขาออกนะเพราะว่าน้ำมัน
ไม่มากไม่เยอะอะไรก็พอพอมาจริงแล้วน้ำมันเยอะ มีสามเจ็ดสามแปดแล้วก็มาสี่ห้าแล้วก็มามัน
หนักห้าสี่ ครับนี่แหละแล้วก็มาเนี่ยหกศูนย์ เนี่ยครับ
รุ่นก่อนเขาก็แจ้งเตือนนะที่นี่เขาก็บอกว่ารัฐบาลเขาบอกว่าน้ำบอก
เหลืออีก สามสิบ วันสำหรับ
ออกจากทุ่งหน่วงน้ำชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
แต่มวลน้ำที่เร่งระบายออกไปวันละสิบสองล้านลูกบาทเมตรนั้น
จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่รุ่มเขื่อนเจ้าพระยาหรือไม่
เป็นสิ่งที่ประชาชนที่อยู่ตามแนวรุ่มเจ้าพญากังวล
ขณะที่ชนรับประทานจังหวัดพิศนุโลกยืนยันว่า

จะไม่ส่งผลกระทบต่อระดับน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาอย่างแน่นอน สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน